คุณผู้ชมครับหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็ยังคงไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
และล่าสุดมีการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าเปรียบเรื่องราวของคุณทักษิณเป็นบทละคร
ตอนนี้กำลังดำเนินไปตามที่บทเขียนเอาไว้ตามที่ภูมิกับนั้นได้มีการกำกับเอาไว้ลงล็อกพอดิบพอดี
เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้สังคมกำลังจับจ้องไปสิว่า
ตอนนี้เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่มีคนกำหนดให้มันเกิดขึ้น
หรือเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้กันแน่ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ การเมือง
ไทยกำลังเดินตามบทละครที่มีคนเขียนและกำกับไว้ทีละขั้นทีละตอน แม้จะมีเหตุการณ์บางอย่างผิดบทไปบ้าง แต่ก็ยังสามารถแก้ไขให้บทกลับมาเหมือนเดิมในแบบที่ต้องการได้ เมื่อละครการเมืองไทยถูกเขียนบทไว้ล่วงหน้า เริ่มตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง หลังเลือกตั้ง การจัดตั้งรัฐบาลไปจนถึงการเดินทางกลับ
ประเทศของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรโดยไม่ต้องนอนค้างคืนที่เรือนจำแม้แต่คืนเดียว
เหตุการณ์เหล่านี้คนที่ติดตามการเมืองเชื่ออย่างยิ่งว่า
ทั้งหมดคือละครตามสคริปต์ที่เขียนเอาไว้
ยิ่งเมื่อมือกฎหมายอย่างวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
และรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ออกมายอมรับว่าคุณทักษิณได้ยื่นเอกสารการขอพระราชทานอภัยโทษมาแล้ว
จึงเหมือนการตอกย้ำว่าบทละครคือของจริง
ประทานอภัยโทษโดยมากก็จะอ้างคุณงามความดีสามประการ หนึ่งคุณงามความดีในอดีตได้เคยทำอะไรมาบ้างที่เป็นนักโทษทั่วไป สองคุณงามความดีในปัจจุบัน เช่นว่า ขณะนี้เป็นนักโทษได้เลื่อนชั้นเป็นชั้นดีเยี่ยมได้สอนหนังสือได้เรือนจำได้ทำงานตอนหลังมีเครดิต
ใครเรียนวิชาสมาธิของหลวงพ่อวิริยังเขาก็ให้เครดิตมีคะแนนอันนี้คือปัจจุบันอนาคตคือถ้าข้าพุทธเจ้าได้พ้นโทษไปแล้วจะไปทำคุณงามความดีอะไรต่ออะไรที่จะให้เห็นในอนาคตบางคนบอกจะบวชอะไรก็สุดแท้แต่ การกลับมา
เมืองไทยของนายทักษิณจนไปจบที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่อย่างใดแต่ที่แปลกก็คือการส่งตัวไปยังโรงพยาบาลตำรวจกลางดึกต่างหาก
ด้วยเหตุผลที่ว่ามีอาการความดันโลหิตสูงผิดปกติเกือบ
เกรงว่าจะเกิดอันตรายทั้งที่วินาทีที่เหยียบแผ่นดินไทย
นายทักษิณไม่มีอาการของคนป่วยใบหน้าสดใสแต่ตกดึกกลับป่วยหนัก
การป่วยหนักจนต้องส่งไปยังโรงพยาบาลตำรวจ
โดยบอกว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมกว่าโรงพยาบาลราชธรรม
นอกจากมีข้อสงสัยจากสังคมเกี่ยวกับมาตรฐานของนักโทษแล้ว
สังคมบางส่วนยังคงตั้งคำถามเหมือนไม่เชื่อด้วยว่า

ทั้งหมดนี้จะเป็นบทละครเหมือนที่สังคมสงสัยหรือไม่
แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วเพียงแต่ต้องรอดูว่าตอนจบของเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไร
จะแฮปปี้เอ็นดิ้งอย่างที่ตั้งใจเอาไว้หรือจะโศกเศร้าเสียใจกันแน่
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน